อะมานะครับ คือจะมีเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
รวมศัพท์ยอดฮิตสุดอะไรวะสุดตาช

เป็นภาษาแบบว่าศัพท์ฮิตตอนนี้คือตัช ออกเสียงอย่างนี้หนุ่มตัชไม่ได้
มันคนจะไม่เก็ตต้องตัชใครเป็นคนพูดตัชตาพระเหรอ ก็นี่ไงเป็นศัพท์ใหม่ของ
คือดีเลิศใช่ไหม คือมันจะเหมือนคำว่าประทับใจ ประทับใจ
ประทับจิตประทับใจคือคำนี้คือ ประทับใจอะไรอย่างเงี้ย โดนใจอะนะครับก็
เขาตอนนี้เขามีการรวบรวม ศัพท์ยอดฮิตนะฮะของทางพระมหาภัยวันมา
เริ่มมาจากพศเนี่ยมาจากพระสงฆ์ อ่า พระสงฆ์ใช่ไหม ฉัน
ทำไมฉันจะคิดว่าเป็นเพื่อนสาววะ เพื่อนสาว เป็นเพื่อนสาวเพื่อนสาวพี่สาวนอน พี่สาว
พศคือพระสงฆ์ เนี่ย นี่นะฮะ คำว่าสภาพเป็นวลีติดปากของพระมหาไพรวัล
ซึ่งมีความหมายในตรงก็คือตามธรรมชาติ เนี่ยนะฮะวสท วัดสร้อยทอง คือ
ณน้องนะ เป็นคำศัพท์ที่มาจากพระมหาเทวีเจ้ากับแม่หญิงลี
เอาปากกามาวงหมายถึงระบุจุดหรือตำแหน่งที่จะไม่ถูกต้อง
ตะตาตาชตาช
ตัชต้องกระแทกเสียงท้าย
หมายถึงประทับใจสุดยอดดีงาม ย่อมาจากคำว่าทัช

ถ้าเกิดเราพูดเสียคือทัชใช่ไหมคะแต่คือด้วยความเป็นกระเทยหรือแบบ

อย่าวีนหมายถึงอย่าโมโหไม่เอาไม่โกรธ
จะเทยเป็นคำเพี้ยนมาจากคำว่ากระเทย
หรือกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ อืม

มันจึ้งมากคุณแม่คือจึ้งคือแบบโอ้มันดีมันเลิศจึ้งมาก

อย่ามาเก่งกับ
อย่ามาเก่งกับหนุ่มนะ อย่ามาเก่งกับอย่ามาเก่งกับ
วงเล็บก็คือเอาชื่อพี่หนุ่มไปใส่อย่ามาเก่งกับอย่ามาเก่งกับฉันนะ
อย่ามาเก่งปลาทองอะไรคือวะ ฮะ

มาจากประโยคยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นหมายถึงอย่าท้าทายค่ะ
ส่วนคำว่าปลาทองนั้นนี่มีความหมาย
แต่เป็นการแต่งเติมเพิ่มอรรถรส

บ้ง โมโห เนี่ย โมโห บ้งอันนี้ได้เคยได้ยิน ก็คือเหมือนกับพังหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหม

หมายถึงไร้จุดตำหนิจับพิรุธไม่ได้

เป็นตัวละครเรื่องประบูทองใช้แทนพระมหาสมปองและพระมหาภัยวัน
โอ้

ก็นี่ไงบอกไม่มีขายของเขาบอกพระขายของได้ด้วยเหรอ
วันนี้ไม่มีขายของมีแต่จะมาขอบคุณ
วันนี้ไม่มีขายขำมีแต่จะมาฝากธรรมะ

ฝากถึงพศสมปองด้วยว่า

คือมันก็จะเหมือนเป็นคำแทน

ปลาทองมันความจำสั้นใช่ไหมล่ะเออ

ก็คือพูดให้มันดูแบบ สละสลวยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มาเก่งกับฉันนะไม่มีความหมายหมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง เติมชื่อใครก็ได้
ปลาทอง อ๋อ เธอเก่งกับฉัน

คือนี่แค่ใส่เสื้อตัวนี้เขายังบอกว่าเป็นเหมือนมดดำแล้ว

เสื้อตัวเนี้ยมดดำเนี่ยซื้อให้เออสมมุติเนี้ย

เคยฉันยังไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้เลยอะ

เออก็จริงมั้ง ก็ขอยอมโบราณต่อไปดีกว่าฉันว่าพระสงฆ์บางทีดูแล้วก็ โบราณไว้ แม่ก็เห็นไหมมีเด็กอยู่ใน

เรียกผู้ชายมาบ้านอยู่พาไปเที่ยวไปอย่างนี้

แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เรียก เออ หนูต้องใช้ความสามารถซื้อไง